ทีนี้ไปที่จังหวัดสุโขทัย

สองตายายเขาบอกว่าอุ้ยดูเหมือนจะมีโชค
ดูเหมือนจะโชคดีเพราะว่าเต่าหับเข้าบ้านมาแล้วถึงสองครั้ง

หน่อยนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ สองศูนย์เก้าทับหนึ่งเก้า นะคะอยู่หมู่สิบสองตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
สองสามีภรรยานะคะบ้านของคุณตาเนี่ยมีเต่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ยเต่าหับเนี่ยซึ่งเขาบอกเป็นเต่าหายากและ
เต่าหับเนี่ยมันมีรูปร่างตรงกระดองมันนะนะ
คล้ายกับองค์พระสมเด็จคุณเห็นไหม

ปกติเขาจะบอกว่าตรงกระดองเต่าหรือใต้ท้องเต่าเนี่ย
ลักษณะรูปร่างมันจะคล้ายกับพระสมเด็จ

ตาก้อนก็เอาตลับเมตรมาวัดนะสิ
หับตัวนี้นะมันเดินขึ้นมาจากริมครองทางรถไฟ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านเข้ามาอยู่บริเวณใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน

เห่ายังไง อ่าหมามันเห่าใส่เต่าเหรอ เออมันเห่ายังไง
เอาเอาเอาเต่าเต่าเต่าเต่า ครับ จะบอกเจ้าของบ้านเหรอ ทีนี้พอหมามันเห่าเต่าเจ้าของบ้านก็เลย เออใช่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

ของเต่าหน่อยนะคะอกก็คือยี่สิบเซนติเมตรไม่เกี่ยว จะตัดเสื้อให้มันเหรอ ความกว้างสิบสามความ ยาวยี่สิบเซนติเมตรนะคะ เขาบอกจริงๆอะเคยมีเต่าเข้าบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งใน ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีเออ ค่ะ อ๋อเหรอ
ที่แล้วเต่าหับเนี่ยมันเดินเข้ามาบ้านแล้ว
ครั้งหนึ่งนะตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในบ้าน
เกือบเดือนแล้วมันก็ไปของมันเองจนกระทั่ง
เมื่อสี่วันก่อนมีฝนตกลงมา

มาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เลยเชื่อว่า แล้วยังไงบ้าง
การที่เต่ามาอะไรอย่างนี้
มาแล้วจะให้โชคให้ลาบหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันด้วย